คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ที่สัตหีบนะฮะ

เพลงสุดท้ายคาดว่าเป็นเพลงสุดท้ายกำลังเล่นกำลังสนุกเลย

คนกำลังเมาได้ที่แล้วครับคือไปเที่ยวผับเมาไม่ผิดแล้วครับเป็นปกติ
แต่ในจังหวะที่กำลังสนุกสนานอยู่นั้นครับ
ไฟไหม้ใหญ่ฮะ ไฟไหม้ใหญ่คนที่วิ่งหนีออกมาเนี่ยหลายคนถูกไฟคลอกอยู่
ณเวลานั้นคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะคนที่วิ่งออกมาจากเมาเท่นบีเนี่ยบางคนยังมีไฟติดหลังอยู่เลย ค่ะ
คือตอนนั้นอาจจะตกใจด้วยครับเมาด้วยไม่รู้ว่าไฟเนี่ยยังติดเสื้อติดหลังติดกางเกงอยู่เลยคุณผู้ชมครับ
วิ่งหนีตายออกมาก่อนอะ เหตุการณ์

อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี คุณผู้ชมครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ ค่ะ
รอดชีวิตออกมาได้เขาบอกว่า เหมือนซันติก้าผับเลย
คือซาติก้ามันมีเหตุมีเหตุคือยิงพลุขึ้นไปติดไอ้วัตถุไวไฟข้างบน
แล้วไหม้แล้วหล่นลงมาใช่ไหม แต่อันนี้ไฟไหม้จากข้างบนหลังคาครับคุณผู้ชม ครับ
ไฟไหม้จากบนหลังคาฝ้าเพดาน แล้วลุกไหม้อย่างรวดเร็วรุนแรง
มีคนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเป็นจำนวนมากครับนี่ฮะ
จุดที่พบผู้เสียชีวิตมีทั้งบูธดีเจก็มีอ่าตรงห้องน้ำก็มีครับ
แล้วก็ออกันตรงทางออกร้านก็มี ตอนนี้เนี่ยรายงานผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ประมาณสิบสามศพนะคะเป็นผู้ชายเก้าคนแล้วก็เป็นผู้หญิงสี่คนนะคะ
คือสามศพเนี่ยของผู้ชายเนี่ยไปเจอในห้องน้ำนะ
เจอในห้องน้ำคาดกันว่าน่าจะวิ่งหนีตายหลบไฟหลบเพลิงเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำ ครับครับ
แล้วก็ลักษณะของผับค่ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าใครเคยไปจะรู้เลยว่า
แคบเล็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คนที่วิ่งออกมาต่างคนต่างวิ่งไงแต่ประตูมันแคบไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีไม่กี่คนละค่ะที่สามารถวิ่งหนีตายออกมาได้ทันน่ะ คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์มาตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยวจะมีรายงานเข้ามา